อะส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเศร้าเกิดอุบัติเหตุ
รถสิบล้อเฉียวชนรถจักรยานซึ่งคนที่เสียชีวิตนี่ก็คือ
ปั่นสายทัวริ่งคือไปหลายประเทศมาแล้วค่ะ
วันนี้ก็ปรากฏว่ามีแฟนคลับมีเพื่อนนักปั่น
เข้ามาแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเช้าค่ะ
รถบรรทุกสิบล้อเฉียวชนรถจักรยาน
บนถนนสายเลี่ยงเมืองแยกถนนสุรนารีสอง
อำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
แล้วก็ทำให้นายนิรัตตะพรามทองอายุห้าสิบสามปี

ซึ่งเขาเองเป็นคนจังหวัดประจวบคีริขันนะคะ
เป็นนักปั่นจักรยานท่องเที่ยวไปหลายประเทศแล้ว
คือคนในวงการจักรยานก็จะรู้จักในนามเป็นนักปั่นทัวริ่ง
ใช่ค่ะนะคะแล้วคนขับสิบล้อคันที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีแล้วเนี่ยค่ะชนกับรถสิบล้อค่ะ
ก็มีคนเข้าไปแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากเนี่ยค่ะ
คือถ้าเข้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาปั่น
แล้วไปเช็คอินในหลายจุดเลยนะคะต่างประเทศก็ไปมาหลายที่
แล้วก็ปั่นท่องเที่ยวอยู่ในนครราชศรีมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วค่ะ
นี่ค่ะกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ปั่นเที่ยวอยู่ในนครราชศรีมา
ตลาดไม้ดอกไม้ประดับและลานอนุสาวรี
จนกระทั่งภาพสุดท้ายเนี่ยนะคะเห็นเขาไปนั่งทานข้าวไข่เจียว
อยู่ที่สถานีรถไฟนครราชศรีมาตอนเย็นของวันที่แปดมิถุนายน
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นภาพสุดท้ายที่เขาลงไว้ใน เฟซบุ๊ก ครับ
แล้วก็ช่วงเช้าวันที่เก้าปั่นจักรยานคันเดิม
ถูกรถสิบล้อเฉียวชนจนทำให้เขาจากไปค่ะ
นี่ก็เป็นความเศร้าในวงการนักปั่นนะคะ
แฟนคลับก็เข้าไปแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากค่ะ ครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปสอบถามนะคะคุณสมนึกถุงกลาง
ซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราชบอก
ถนนตรงจุดนี้จริงคือมันเป็นมันเป็นจุดที่มีความเสี่ยงนะ
คุณบุ๊คค่ะเพราะว่าเป็นถนนเส้นคู่ขนานกับถนนเส้นบายพาส
แล้วมันอยู่ระหว่างการก่อสร้างทางแยกต่างระดับ

แล้วมีป้ายเตือนเอาไว้ตลอดทาง
บนถนนเนี่ยก็ไม่ใช่จะราบรื่นนะคะ
มีก้อนหินมีดินตกอยู่เยอะเลย

นี่คือท้องพื้นผิวถนนเป็นแบบนี้

นะคะเพราะว่าล้อบางแล้วยิ่งเวลาเจอทรายเนี่ยมันลื่น

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำเตือนคุณผู้ชมเลยนะคะ
ใครที่ผ่านเส้นนี้ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นเลยค่ะ

ก็นำมาเก็บไว้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เพื่อรอญาติมารับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
เรื่องนี้เพื่อนนักปั่นบอกว่าโอ้โหพี่เขาปั่นไปทั่วโลก
ไปหลายประเทศแล้วไม่เสียชีวิต
มาเสียชีวิตที่ท้องถนนในบ้านเราในบ้านเกิด

คือเขาก็จะต้องมีแบบเรื่องของการป้องกันภัยอะไร
รัดกลุ่มเข้มข้นทีเดียว นะคะใช่ นะครับ